มาถึงช่วงของการที่ให้ทุกท่านนั้นตรวจสอบดวงชะตาราศีแล้ว
คือเราจะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบดวงของผู้นำ
ผู้นำประเทศเหรอ ดวงของผู้นำประเทศ
เพราะว่านี่โหนฟองสนานจามอนจันทร์
ทำนายทั้งดวงเมืองแล้วก็ดวงผู้นำประเทศไว้แบบนี้
ว่าอาจจะโอ้โห อะไรคะ
อะไรคะตกเก้าอี้

อาจจะตกเก้าอี้หลุดจากตำแหน่งได้

ถูกหักหลังจากพี่น้องที่ไว้เนื้อเชื่อกันมานาน

โหนฟองสนานจามอนจันทร์ที่ออกตัวว่าเป็นแม่หมอสมัครเล่น
ก็ทำนายดวงเมืองไว้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ
โดยบอกว่าในช่วงกลางปี หกห้า จะเริ่มเดินหน้าเข้าสู่ เจ็ด ปีของการปฏิวัติครั้งใหญ่
เศรษฐกิจกองทัพและตำรวจ
เพื่อรับมือความล้ำสมัยทางเศรษฐกิจโลก
และจะเป็นปีที่ผู้คนจะยังสู้รบกัน
โอ้โหภายใต้อุดมการสำคัญของชาติสถาบันพระมหากษัตริย์
ต่อไปอีกประมาณถึงสิบแปดปี
โหนฟองสนานบอกแบบนี้นะฮะ
จะมีความเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
รัฐบาลจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดความวุ่นวาย
จนถึงขั้นอาจจะสร้างปัญหาทำให้แตกหักกันเองได้
โดยมีเกณฑ์สูญเสียบุคคลสำคัญทางการเมืองรวมอยู่ด้วย

ขณะที่ดวงของบ้านเมืองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงสิ้นปีนะฮะเออหลาย
หลายหมอดูเขาจะทำนายช่วงปลายเดือนมีนา
เมษาพฤษภาเพราะมันเหมือนเป็นปีใหม่ไทย
โดยโหนฟองสนานบอกว่าตั้งแต่มีนาไปจนถึงสิ้นปี
จะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
ไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบของรัฐบาลพักฝ่ายค้าน
และผู้นำองค์กรต่างที่สำคัญนะครับ
ลองฟังเสียงของโหนฟองสนานแล้วกันนะฮะ
ตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปถึงสิ้นปี
เริ่มลางเปลี่ยนใหญ่ผู้นำทางการเมือง
พระราหูเจ้าของการเปลี่ยนแปลงทับพระอาทิตย์
ดาวการเมืองดาวจิตใจคนไทยลูก
ป้าว่าหนีไม่พ้นเปลี่ยนใหญ่อะเพียงแต่จากระดับไหนเท่านั้น
จะมีทั้งการตกจากตำแหน่งการได้ตำแหน่ง
ได้ลุ้นกันสนุกเหรอลูกตื่นเต้นเร้าใจตลอดทั้งปี อ่านะครับ
นี่คือส่วนหนึ่งนะที่โหนฟองสนานได้บอกไป
แต่ว่ายังไม่จบนะฮะเพราะว่ามีการดูดวงเฉพาะของผู้นำ

ว่าปีหกห้าปีขานจะขานรับอะไรบ้างดีหรือไม่ดีนะครับ
โดยบอกว่ายังมีแนวโน้มตกจากตำแหน่งหรือถูกไล่ออกนะครับ
ถูกทรยศหักหลังเป็นระยะระยะ
แต่หลังจากวันเกิดคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม หกห้า เป็นต้นไป
บุญเก่าที่พลเอกประยุทธ์นั้นเคยมีอยู่
จะทำให้พลเอกประยุทธ์กลับมาเข้มแข็งขึ้น
เรียกได้ว่าต้นปีร้าย
แต่ว่าตั้งแต่กลางปีหรือว่าปลายปีอาจจะดีนะฮะ
ฟังเสียงโหนฟองสนานเขาทำนายดวงพลเอกประยุทธ์นะฮะ
ยังมีแนวโน้มที่จะถูกไล่หรือตกออกจากตำแหน่ง
หรือถูกทรยศหักหลังเป็นระยะระยะตลอดปี
ก็วงเล็บว่าเพียงแต่จะไล่ได้หรือไม่เท่านั้น
เพราะว่าปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ก็ไล่ไม่ได้
พวกที่ไล่ก็มีอันเป็นไป
แล้ว ถึงแม้จะมีแนวโน้มตกจากตำแหน่งนะลูกนะ
ถึงมีแนวโน้มถูกไล่ถูกทรยศหักหลังตลอดปี
แต่หลังวันเกิด ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพัน
ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพัน
ปรากฏการณ์ของท่านคือปีวันเกิดนั้น
ถ้าต้นปีร้ายตายวันเกิดดี
ถ้าต้นปีร้ายวันเกิดปลายปีดี
และ จับตา ช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือเปล่า
ตั้งแต่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงสิ้นปี สองพัน
บุญเก่าเริ่มมาแรงอะ นี่จะไล่กันได้หรือเปล่าเนี่ย
คงจะทำอะไรยาก แต่มันก็กลับไปที่ดวงเมือง
ว่า ไม่ว่าจะยังไงอะคนที่เป็นนายก
ถ้าท่านยังเป็นนายกอยู่ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้า
ท่านจะได้เลือกเองว่าท่านจะเอาไปทางไหนต่อ
อืมนะครับ อะนี่คือสิ่งที่โหนฟองสนานเนี่ยได้พูดถึงดวงของ พลเอกประยุทธ์นะฮะ ค่ะ
ส่วนดวงของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
บอกว่าตั้งแต่ต้นเมษายนเป็นต้นไปจะเฟี้ยวฟ้าว เฟี้ยวฟ้าวเลยนะฮะ
จนถึงสิ้นปีแต่ก็ต้องระวังเรื่องของหลังวันเกิด
อาจจะมีปัญหาสุขภาพตามมา
ขณะที่ดวงของรองนายกอีกคนคือคุณอนุทินชาญวิรากูล
แล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะ
บอกว่าดวงปีหน้ายังต้องแบกรับภาระหนักตลอดปี
แถมศัตรูใหญ่ทะเลาะกันทำให้เดือดร้อนไปด้วยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็บอกด้วยให้ระวังอุบัติเหตุ
จะต้องผ่าตัดพูดไปถึงเมษาไปจนถึงสิบสามกันยาหกห้าเลยนะ
ว่าจะมีโชคลาภเพื่อน ฝูงมาหาสู่มากระดับพลิกชีวิต ครับ
ใครจะย้ายพักจะอะไรยังไงหรือเปล่า
แต่ต้องระวังค่ะอาจจะพลาดเรื่องความขัดแย้ง

แล้วเนี่ยนอกจากนั้นโหนฟองสนานดูยาวไปจนถึงช่วง
เดือนมีนาปีหกหกไปจนถึงกุมภาหกเก้าเลยนะ
ว่าจะมีโชคใหญ่แล้วก็เคราะห์ใหญ่ค่ะ
นี่ฮะมีโชคใหญ่ทุกขโชคโชคทุกข์อะไรเนี่ยนะฮะ
ส่วนทางด้านของนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
เขาบอกว่าดวงพลิกจากตกมาเป็นสู้แล้วประสบความสำเร็จ
ให้จับตากลางปีจะมีคู่ครอง
อ้าว หนุ่มเจ้าเสน่ห์คนนี้จะมีคู่ครองแล้วเหรอ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะก็ตลอดทั้งปีที่ผ่านมา
คุณศักดิ์สยามก็โอ้โห ประสบกับข่าวข่าวจริง
จริงข่าวจริงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าจะดวงพลิกเหรอฮะ
แล้วก็โหนฟองสนานถูกถามว่าหากมีการเลือกตั้ง
ว่าราชการกรุงเทพมนครเลือกตั้งเมืองหลวงกันก่อน
ผลออกมาจะเป็นอย่างไรโหนฟองสนานทำนายว่า
หากเลือกตั้งภายในวันที่แปดกรกฎาคมหกห้า
จะเกิดรายการแบบล็อกถล่มชวนตาค้างเกินคาดคิด
คล้ายกับที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วกับการเลือกตั้งใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
โอ้โหจะเป็นยังไงนะฮะล็อกถล่มเกินคาดคิดเนี่ยนะครับ
ก็ต้องจับตาดูดวงเมืองดวงการเมืองของปีหกห้ากันต่อไป
ปีหกห้าจะมีช่วงวาระที่สำคัญ

กลางปีจะมีเรื่องของการพิจารณากฎหมายลูกการเลือกตั้งและพักการเมืองอยู่ด้วย
เรื่องนี้แหละฮะจะส่งผลต่อเรื่องของการเลือกตั้งใหญ่ระดับประเทศต่อไปด้วยนะฮะ
นี่เราก็เอามาฝากกันนะคะจากโหนฟองสนาน
สำหรับบุคคลทางการเมืองผู้นำประเทศทั้งหลาย
เพราะว่าสองสามวันที่ผ่านมาเรานำเสนอดวงบุคคลไปแล้วนะ
ดวงแต่ละคนดวงตามราศีจะเป็นอย่างไร
วันนี้เราเอาดวงเมืองกับดวงผู้นำมาให้ดูกันนะ